มาดูคดีนี้คดีนี้ก็มีเงื่อนงำ
คุณแม่เนี่ยมาร้องสื่อนะฮะ
บอกลูกสาวเนี่ยสอบบรรจุครูได้ปีนึง
ออกรถป้ายแดงมาชีวิตกำลังดี
เอ้าแต่ทำไมมาตายอย่างมีเงื่อนงำ
แม่เชื่อว่าถูกฆาตกรรมแล้วมาจัดฉาก
ว่าลูกฉันเนี่ยฆ่าตัวตาย
เหตุการณ์นี้นะครับนางเสน่ห์เทพขาวอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวพัทธลุงฮะเข้าพบกับกลุ่มทนายใจดี
ว่าลูกสาวชื่อนางสาวเมธินีเทพขาวอายุยี่สิบหกปีหรือครูปลานะครับ
ท่านเป็นครูโรงเรียนวัดนาหมอบุญที่นครศรีธรรมราช

เมื่อวันที่สิบสามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามโน่นย้อนกลับไปหน่อย

หรือว่าเขาเรียกโรงพยาบาลมอมอนะ
มีบาดแผลชะกันแล้วก็บาดแผลจากการถูกทรมานหลายแห่งบนร่างกาย
แต่พนักงานสอบสวนสรุปบอกว่าเป็นการเสียชีวิตนะฮะจากการผูกคอตาย
แรงจูงใจคืออะไรแรงจูงใจคือเป็นซึมเศร้า

คุณแม่ยืนยันว่าสรุปสำนวนคดีแบบนี้นะฮะไม่เป็นความจริง
อีกทั้งยังอ้างว่ามีการทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เคยเดินทางข้ามจังหวัดไปร้องเรียนที่สภ.หาดใหญ่เจ็ดครั้ง
ทุกครั้งพนักงานสอบสวนพยายามบ่ายเบียงอ้างติดคดีมีธุระ
กระทั่งไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็พนักงานสอบสวนคนนี้แหละ
ย้ายไปรับตำแหน่งที่สถานีตำรวจต่างอำเภอแล้วตอนนี้
คุณแม่บอกต่อบอกว่าสาเหตุที่ลูกสาวนะถูกฆาตกรรมนั้นนะครับ
น่าจะมาจากเรื่องเงิน แปดหมื่น บาท ที่ตัว แม่เนี่ยไปยืมจากพี่สาว
จนกระทั่งเกิดปัญหาทะเลาะกันถึงขั้นตัดความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง
มีการขู่ฆ่ากันด้วยนะแม่บอกจะเอาชีวิตคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัว
ล่าสุดครับ ว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวงและพันตำรวจเอก ประพลวัฒน์
ขัตติยวรานันท์ทนายความกลุ่มทนายใจดีไปยื่นเรื่องที่สภ.หัดใหญ่นะครับ
ขอให้รื้อคดีใหม่เนื่องจากคดีพบพิรุธหลายอย่างอาทิการโอนเงินผลชันสูตรพลิกศพ
ซึ่งในสำนวนคดีนะครับไม่ตรงกันและมีการบิดเบือนในสำนวน
และมีการทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ พันตำรวจโทกิรติตรีวัยนะครับ
ท่านรองผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่เปิดเผยบอกว่าล่าสุดนะตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะ
ส่งสำนวนคดีกลับมาที่สภ.หาดใหญ่แล้วนะเนื่องจากมีความผิดปกติหลายๆอย่างในสำนวนนะ
โอ้โหเห็นแบบนี้เลยนะครับ และยังบอกว่าให้มีคำสั่งสอบสวนใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ขอเวลาในการดำเนินการไม่นานพร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดยเฉพาะนะฮะหากตรวจสอบแล้วมีการฆาตกรรมจริงนะครับ
จะเร่งดำเนินการเอาผิดนะฮะให้คนผิดมารับโทษโดยเร็ว
มันก็มีรายงานนะครับว่าถึงเรื่องต้องไปสอบนะรถป้ายแดงที่ซื้อใครซื้อให้
ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะฮะว่าเป็นอย่างไรอันนี้เป็นเงื่อนงำ
ที่เขากำลังจะสอบใหม่ครับคุณผู้ชมครับ